ตื้อแฟนเก่าแม่จนสลบ ทีนี้มันก็จะมีภาพว่ามันเป็นลักษณะเหมือนการรุมทำร้ายกันครับ
ก็จริงก็มีการรัวสาวหมัดกันเลยแหละ
ตอนแรกเนี่ยตอนคลิปเผยแพร่ออกมาเข้าใจว่าเป็นเรื่องของแฟนเก่าแฟนใหม่ของผู้หญิงคนหนึ่ง
สรุปไม่ใช่เป็นลูกชายนะคะที่ไปทำร้ายแฟนเก่าแม่ลองดูคลิปค่ะ
นี่แหละค่ะความวุ่นวายที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมคะและจะเห็นนะว่าตอนนั้น
มอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่แถวนั้นพยายามจะเข้าไปห้ามปราม
เขาก็ยังไม่รู้หรอกว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
แต่รู้ว่าเห็นมีคนมารัวสาวหมัดต่อยกันแบบนี้นะคะ

มีทั้งกลุ่มวัยรุ่นมามีทั้งผู้หญิงคนหนึ่งผมสีบรอนทองใส่กันยับ
ผู้ชายชื่อเสื้อสีเทาคุณผู้ชมคะเถียงอยู่กับผู้ชายเสื้อเหลือง
คนเสื้อเหลืองเนี่ยชื่อว่าในการ ก็สาวหมัดใส่กัน
ก่อนที่อย่างที่บอกว่าจะมีพี่วินมอไซค์รับจ้างไปห้ามใช่ไหม
ทีนี้เนี่ยพอทำร้ายกันเสร็จเนี่ยทางฝ่ายคนก่อเหตุเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นรถหนีไป
แต่ทางเสื้อเหลืองเนี่ยเขาก็ยังแบบไม่ยอมนะ
พยายามจะถือเอาไอ้กระถางต้นไม้จะไปฟาดใส่นะอีกคนนึงที่เข้ามาต่อยเขา
ทีนี้สุดท้ายค่ะเจ้าตัวบอกว่าล้มเขาบอกว่าล้มฟุบสลบอยู่ที่พื้นถนน
เหตุการณ์เกิดช่วงบ่ายสองโมงของสิบสองมกราคมนะคะ
อยู่ที่ซอยศรีพรสวรรค์จังหวัดนนทบุรี
คุณผู้ชมดูภาพเมื่อกี้นี่คือเขาเจ็บแล้วก้มลงแล้ว
เออทีนี้เราก็ไปสอบถามไปดูเรื่องนี้กันมา
เหตุการณ์นี้มีคนแน่เลยที่อยู่ในเหตุการณ์
และเป็นตัวต้นเรื่องเลยคือสามคนหลัก
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางนกค่ะนางสาวนกนางสาวกอบแก้วอายุสี่สิบสี่ปี
มีอาชีพเป็นพนักงานร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งที่อยู่ตรงนั้นแหละแถวนั้น
เธอเนี่ยเล่าแบบนี้บอกว่าคนเสื้อเหลืองที่โดนทำร้ายอะ
คืออดีตแฟนของเธอเองนายคนนั้นชื่อว่านายการ
คบกันในการมาหกปีแต่การเนี่ยขี้หึงมาก
เล่าแบบนี้นะติดเหล้าเสพยาไม่มีงานการทำเป็นหลักแหล่ง
ชอบทำร้ายร่างกายเธอสุดท้ายเธอบอกอู้ไม่ไหวอะ
บอกเลิกเธอเลยบอกเลิกการไปแล้วในการรังควานเธอไม่เลิก
ที่สำคัญวันเกิดเหตุถึงขั้นบุกไปด่าเธอที่ร้านเสริมสวย
ที่เธอทำงานอยู่แล้วเธอเนี่ยไม่รับโทรศัพท์
คือเอาจริงไปเพราะสาเหตุเพียงแค่เธอไม่รับโทรศัพท์

เจ้านายเธอก็อยู่นะเจ้าของร้านก็อยู่
สุดท้ายเจ้าของร้านเนี่ยไล่เธอออกนะทีนี้เธอก็เลยโทรให้ลูกชายเนี่ยมารับกลับบ้าน
ทีนี้พอในการรู้ว่าเดี๋ยวจะมีลูกชายเธอมาใช่ไหม
ก็เลยรู้เตรียมตัวจะหาเรื่องกันเลยทีเดียวค่ะ
นี่แหละคุณผู้ชมเราทำแผงผันให้ดู
นี่นางสาวนกคบกันในการถูกไหม
ทีนี้ลูกมารับลูกมารับนางสาวนก

แล้วก็มีคือลูกเนี่ยหมูว่าพาลูกเพื่อนรุ่นพี่มาด้วยที่ชื่อว่าโอม
มาด้วยกันในวันเกิดเหตุแล้วก็ไปรุมทำร้ายกัน

พอมาถึงเธอเล่าแบบนี้นะคะเธอเล่าว่า
ลูกชายคือหมูกับโอม

การเอามีดออกมาฟันแขนเพื่อนของลูก
ของเธอก็คือฟันแขนโอม
หลังจากนั้นเธอเห็นท่าไม่ดีเธอเลยไปแย่งมีด
การไปหยิบเอามีดปลอกผลไม้จากร้านขายผลไม้แถวนั้น

สุดท้ายเขาบอกว่ากลุ่มของลูกชายโมโห
ก็เลยเข้าไปรุมทำร้ายในการอย่างที่เห็นด้วยความโกรธ
ยอมรับว่าลูกชายเธอเนี่ยกับเพื่อนเป็นฝ่ายผิด
เธอยืนยันว่าเธอจะรับผิดชอบในการ
นะถ้าเกิดว่าเรื่องของอาการบาดเจ็บต่าง
แต่ไม่ขอกลับไปคบหากันเหมือนเดิม
ทีมข่าวของเราไปที่ร้านเสริมสวยที่นางสาวนกทำงานอยู่นะคะ
เจ้าของร้านมีหลักฐานบอกแบบนี้
นี่วงจรปิดลองดู
เป็นตอนที่ทางด้านของในการอะ
มาหาเรื่องนกหลายครั้งไม่ใช่มาครั้งแรก

ลูกค้าไม่กล้าเข้าร้านเลย
เคยแจ้งความไว้กับตำรวจแล้วนะคะ

ไปดูหลักฐานคลิปกล้องวงจรปิดกัน

ทั้งแม่ทั้งลูกอะลูกมึงด้วยเดี๋ยวเจอกู

แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาคือผู้ชายคนนี้จะตามมา

ล่าสุดแล้วกันนะอาการของในการปลอดภัยแล้ว
เจ้าตัวบอกยังมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกอยู่
หมอก็ให้นอนดูอาการที่โรงพยาบาลไปก่อน

เขาบอกว่าทางแม่ของในการไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองนนท์แล้ว

ทุกคนที่ยกพวกมาทำร้ายลูกชายแต่แบบ
คือแม่เอาจริงนะด้วยความเคารพนะคะ
คือเข้าใจว่าคุณแม่อาจจะรักลูกชายในการแต่ว่า

พูดคุยกับการการถ้าการเลิกกับนกแล้วมันอยู่ด้วยกันไม่ได้

อาจจะต้องบอกการแล้วแหละว่าเอออย่าไปหาเรื่องเขาเลย
งั้นมันก็จะบานปลายไม่จบไม่สิ้นแบบนี้นะคะ
เรื่องนี้ต้องฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยเคลียร์ให้หน่อย
เพราะว่าความผิดแยกกันไปเป็นส่วนแล้วกัน
ลียร์กันไปทีละเรื่องนะคุณผู้ชมนะ